โอ้โหคุณผู้ชมคนที่มีโรคประจำตัวแล้วสูงอายุเนี่ย
ต้องระวังนะผู้ชายคนนี้อายุหกสิบเอ็ดหน้าคว่ำลงไปในในถ้วยข้าวต้มอะ
ถ้วยข้าวต้มน้ำนิดเดียวอะอยู่ในอ่างล้างจานแบบนี้ เสียชีวิตเลยครับคุณผู้ชม
ชีพจรหายไปแล้วอะ เขาล้างถ้วยวะ แล้วก็เป็นอะไรแน่ฟุบ ครับผม หน้าแกคว่ำพี่หนอแล้วกับก๊อกน้ำกับตกตกตกตกที่หัวแก อืม ใส่ที่หัว มันมีใครหันตอนนั้น
นี่แหละครับนาทีชีวิตเห็นไหมปั๊มหัวใจอยู่ไกล
ครับ หลังจากที่นายสมศักดิ์นะฮะหน้าท่านจมลงในอ่างล้างจาน
หมดสติครับในบ้านพักกลางชุมชนสักทองเทศบาล
นครแม่สอดจังหวัดตากครับก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะ
แต่นายสมศักดิ์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
เสียชีวิตในเวลาต่อมาเอามาดูมาดูเป็นอุทาหรณ์
จะได้ช่วยกันดูแลผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัว
นายนรงตาเหม๋ยอายุสี่สิบปีครับเป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุเล่าบอกว่า
ปีที่แล้วนะพี่สมศักดิ์เขาเนี่ยไปผ่าตัดสมอง
จากอาการป่วยด้วยโรคประจำตัว แล้วก็กลับมาพักรักษาตัวที่บ้าน อืม
อาการดีขึ้นคือคุณผู้ชมต้องเข้าใจ
ผ่าตัดสมองต้องใช้เวลากลับมาก็จะใช้ชีวิตอาจจะไม่เหมือนคนปกติบ้าง
จนเมื่อสองวันที่ผ่านมาครับพี่สมศักดิ์เขาขับรถยนต์มาขออยู่ด้วย
ขณะนั้นเนี่ยเขากับคนงานรวมสี่คนกำลังทำงานอยู่
ผู้ตายก็นอนพักอยู่ในห้องนอนเพียงลำพัง
จนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงก็ตะโกนเรียกผู้ตาย
พี่สมศักดิ์พี่สมศักดิ์ไม่มีใครตอบครับไม่มีเสียงตอบคุณผู้ชม
จึงรีบเข้าไปดูในห้องนอนอ้าวก็ไม่เจอไม่เจอไปดูที่ครัว
ผู้ตายยืนคว่ำหน้าลงในอ่างล้างจานโดยใบหน้าและรูจมูกเลยนะ
จมอยู่ในถ้วยข้าวต้ม แล้วมีน้ำปลาปลาเนี่ยอยู่เต็มถ้วย โอ้โห
เต็มถ้วยข้าวอะ แล้วน้ำเนี่ยคือในถ้วยข้าวต้มมันมีไม่ถึงสองนิ้ว
แต่จมูกมันจมลงไปพอดีเลยก๊อกน้ำเนี่ยนี่ฮะนี่นี่ภาพนี้เลยภาพนี้เลย
แล้วน้ำก็ไหลลินลินอยู่แบบนี้ โอ้โห คุณผู้ชมฮะ คือพอตั้งสติได้ ค่ะ
ก็พาผู้ตายนอนลงแล้วปั๊มหัวใจแบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้
ตะโกนให้เพื่อนรีบมาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเบื้องต้นนายสมศักดิ์เนี่ยน่าจะเสียชีวิต
เพราะว่าโรคประจำตัวคงจะวูบเฉียบพลันแหละ นะตอนยืนล้างถ้วยข้าวต้ม ค่ะ
ญาติผู้ตายก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตก็ติดต่อขอรับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไป
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย นะฮะผู้สูงอายุเนี่ยนะเรื่องวูบ ครับ
ถ้าเรื่องเกี่ยวกับการกินอาหารอีกอย่างนะอีกอย่างนะ เรื่องสำลัก เรื่องสำลักต้องระวังนะครับ เออ เออใช่ ค่ะ